อะพาไปตลอดตลาดแล้ว มีอีกหนึ่งอย่างจะพาไปดูเมนูเด็ด
เขาบอกว่ามันเป็นเทมปุระใบโกงกางเฮ้ยมันคืออะไร
เทมปุระใบกงกลางหน้าตานะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศกันก่อน
อันนี้นะถือว่าเป็นเมนูเด็ดของนักท่องเที่ยว
เป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะอยู่ที่ไหนที่จังหวัดระนองตำบลม่วงกลวงค่ะ
กิจกรรมสุดฮิตของที่นี่เขาจะไปล่องแพกันนะ แต่ว่าที่เราเอามาโชว์อยู่ณเวลานี้
น่ากินมากแล้วก็ทำให้ท้องเราร้องเป็นเทมปุระใบโกงกาง
เขาบอกว่าใบกงกลางชุบแป้งทอดหน้ากุ้งเป็นเมนูเด็ดของเหล่าบรรดานักท่องเที่ยว
ที่แวะมาแถวแถวนี้ล่ะค่ะก่อนจะไปล่องเรือนะ
ก็ต้องแวะพักกินอาหารทะเลบนกระชังกันก่อน เมนูที่เข้ามาเสิร์ฟค่ะคุณผู้ชม
มีทั้งกุ้งหอยปูปลา แน่นอนว่าแม่ครัวเป็นคนพื้นที่แท้ๆ
รับประกันความสดอร่อยนะหลังจากนั้นกินเสร็จไปยังไงไปยังไงต่อ
พาไปล่องแพเปียกเล่นน้ำสนุกสนานไปดูธรรมชาติอู้ตายแล้วอยากไป
พี่เจ๊อยากไปไหม โอ้ธรรมชาติแบบนี้อย่าเลยครับ
ผมเจอธรรมชาติก็ธรรมชาติลงโทษผมอะ ดีกว่าอืมอะเดี๋ยว
เดี๋ยวไปแล้วจะ ไปทำลายล้างธรรมชาติเขาเปล่าๆก็อย่าไปอยู่บ้าน ไปนะ ปล่อยเขา
ใครที่อยากรู้เวทีทำเมนูเทมปุระใบกงกลาง

คือเขาจะมีวิธีวิธีแต่ละอย่างของเขาเนี่ยตั้งแต่เลือกเด็ดยอดใบกงกลาง
เอาไปล้างน้ำให้สะอาดไปคลุกกับแป้งทอดกรอบที่ผสมเตรียมเอาไว้
หลังจากนั้นให้คุณไปเอากุ้งสดมาวางไว้ด้านบน
เอาไปทอดลงในน้ำมันนะสักประมาณสามนาที

พอเหลืองออกแบบเหลืองอร่ามก็เอาขึ้นมาเสด็จน้ำมัน
แล้วแค่นี้คุณก็จะได้ละเมนูเด็ดเทมปุระใบโกงกาง
จิ้มกับน้ำจิ้มสุดฟินโอ้โหเมนูนี้ไม่ไหวแล้วนะ
แต่เก่งเนอะเขาไปเสาะหามาได้
ใช่นี่ไงนี่ไงใบกงกลางเป็นอย่างนี้
ต้องขับไปหาขี่เรือไป
เหมือนน้ำพึ่งเดือนห้าใช่ไหมต้องไปขุดตามนู้นตามนี้
แต่แต่คือแบบมันน่ากินมากนะดูสิเนี่ย
ไปคลุกแป้งเสร็จนะเอากุ้งนะกุ้งตัวโตอย่างนี้นะ
เอาวางลงไปนะไปทอดในน้ำมันจนมันเริ่มเหลืองเริ่มกรอบ
ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันสักหน่อยอืม แล้วจริงๆเนาะมันต้องทอดแบบนี้นะบาง คนแบบว่ากินแบบหม้อทอดไร้น้ำมันมันเพื่อสุขภาพแต่อันเนี้ยแค่เห็นแบบนี้มันก็น่ากินแล้ว อืมใช่ใช่แล้วไปจิ้มกัน
น้ำจิ้มนะอืมไปไป หาอะไรกินกันดีกว่า อืม ฟินฟินไป โอ้ย ทั้งสองคนจะรีบไปไปหาอะไรกินยังไม่ยังไม่หมดเวลารายการเลย เดี๋ยวเขาจ่ายค่าตัวครึ่งเดียวนะ อะไร อีกเออ เออ ก็รับครึ่งหนึ่งเหมือน กันหมดอะคุณก็อ้ ยู่บ้านก็รับครึ่งหนึ่งเหมือนกัน โอ มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับรับเต็มที่คุณวรปัตร